กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่เลี้ยงจากจังหวัดตรังครับจะสามารถคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้นะครับเราใจช่วยนะครับคำถามเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนในครอบครัวครับ

ให้ใกล้กับความสามารถมากยิ่งขึ้นบางทีอาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้างนะครับ
แต่วันนี้คิดว่าถ้าวางเรื่องที่จะขึ้นมาตอบกันเนี่ย
ให้ถูกคนผมว่าน่าจะเป็นไปได้ เชิญพี่เหลียงมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
เกร็งไหมครับ สบายๆนะพี่เหลียงนะ นิดหน่อยครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับคำถามของเรารูปแบบของคำถามในตอนนี้
ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวมากยิ่งขึ้น
พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดตรัง เรื่องที่สองงานไม้ เรื่องที่สามฟุตบอล
เรื่องที่สี่พุ่มพวงดวงจันทร์ เรื่องที่ห้าบทสวดพาหุงมหากา
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วพี่เหลียงเลือกตอบ พร้อมครับ
เรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ งานไม้ครับ งานไม้ครับ
เป็นช่างไม้มากี่ปีแล้วครับ ประมาณยี่สิบกว่าปีครับ
ตั้งแต่หนุ่มเลยเหรอ ครับตั้งแต่ประมาณพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ทำไมถึงมาทำช่างไม้อะครับ มีพี่ชายผมนะครับ
แนะนำให้ผมรู้จักกับอาจารย์ของผมที่เป็นช่างไม้ครับ
ก็เป็นช่างไม้เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าไปทำเลย
ใช่ครับไปฝึกงานกับเขาตั้งแต่นั้นมาเลยครับ
แล้วลักษณะงานที่พี่เหลียงทำเนี่ยที่เป็นอาชีพของเราตอนนี้คืออะไร?
ช่างกลึงเหรอ ช่างกลึงครับเป็นเป็นเป็นหลักเลยครับ
ช่างกลึงก็อย่างเช่น ทำไม้เป็นกลมๆครับ
จากไม้ที่เป็นเหลี่ยมแล้วเราก็ทำให้เป็นรูปแบบกลมๆ
แล้วแต่รูปแบบว่าจะเป็นยังไงครับอย่างอย่างแบบไหน
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นงาน
ผมถึงได้บอกไปบอกว่าเราตั้งโจทย์มาตอนนี้นะ
จะให้เข้าใกล้กับความสามารถของแต่ละครอบครัวที่มาครับ
ก็เหมือนข้อนี้ที่พี่เหลียงเลือกนะฮะงานไม้
เพราะว่าโจทย์สำหรับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่พี่เหลียงเคยทำแน่
แล้วก็เชี่ยวชาญเป็นอย่างดีด้วยแน่
ผมว่าเคยตอกตะปูไหม

แน่นอนด้วยเอาล่ะสิ
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ
กติกาของเราง่ายนั่นก็คือ
เราจะมีแผงลูกโป่งราวลูกโป่งเอาไว้เนี่ยสามสิบลูกด้วยกันนะฮะ

ตอกตะปูให้ตะปูเนี่ยทะลุไม้ลงไปแล้วก็ไปจิ้มลูกโป่งให้แตก

ลูกเท่านั้นเองนะครับ

พี่เหลียงเข้าใจกติกาแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เราได้อธิบายกติกาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้นะฮะคือ ตอกตะปูทะลุแผ่นไม้ไปตำลูกโป่งให้แตก
จำนวนสามสิบลูกภายในเวลาสองนาทีครึ่ง

หนึ่ง
เวลาหน่อยนะพี่เหลียงนะ
สองนาทีสามสิบวินาที

ไปแล้ว

แปดแล้ว เออ
เออ เร็วเร็วเร็ว
สุดตัวเลยนั่นก็เชียร์ตัวโก่งเลย
ดูไอ้ลูกชายนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยอะ
ผมถามหน่อยความมั่นใจของเรา
ลูกกับระยะเวลาสองนาทีสามสิบวินาที

ตามที่กะเวลารู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ครับ

ก็ยังไม่รู้นะฮะอย่าเพิ่งใจเสีย
เพราะว่ายังมีโอกาสแล้วก็ยังมีลุ้น
เพราะว่ายังมีข้อต่อไปอีกนะครับที่ยังรออยู่
เหลียงยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่ไรก็คือคุณภรรยา

จะเลือกเรื่องไหนให้พี่ไรขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
ก็คือเรื่องจังหวัดตรัง

เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์
และเรื่องบทสวดพาหุงมหากา

ทำไมยิ้มทำไมเลือกเรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ให้กับพี่ไล
เพราะว่าพี่ชัยเคยฟังเพลงพุ่มพวงอยู่บ้างนะครับ

ขอเชิญพี่ไลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ไร จริงแล้วทำไมถึงชอบพี่พึ่งอะ
ชอบเสียงธรรมชาติอะค่ะ ชอบชอบเสียงเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ย

เพราะว่าการร้องเนี่ยคือร้องมาจาก

ลึกของของจิตใจแล้วก็เป็นธรรมชาติอะค่ะ
นะก็เลยเป็นการถ่ายทอดบทเพลงที่เข้าถึงใจของคน

เพลงลูกทุ่งนี่เป็นเพลงที่มีมนต์มาก

ถ้าเผื่อว่ายิ่งร้องออกมาจากจิตวิญญาณเนี่ย
มันสามารถเข้าไปนั่งในใจของคนได้เลย
อย่างที่พี่พึ่งเขามีความสามารถอยู่นะครับ
ชอบเพลงไหนของพี่พึ่งมากที่สุด

ร้องไม่เป็นค่ะชอบแต่ชอบฟัง ชอบฟังอย่างเดียว
เอาละ ตั้งใจให้ดีนะครับ

คำถามนี้ก็คือเกี่ยวกับพุ่มพวงดวงจันทร์
นักร้องในดวงใจของพี่ไลนี่เองนะครับ
แล้วก็เป็นนักร้องในดวงใจของใครหลายคนครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พุ่มพวงเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ ในจำนวนสิบสองคนตัวเลือกที่หนึ่งคนที่ห้า ตัวเลือกที่สองคนที่หกตัวเลือกที่สาม
ปกติเป็นแฟนเพลงอะค่ะ
ชอบฟังเพลงมากกว่าไม่ค่อยรู้ประวัติของคุณพุ่มพวงสักเท่าไหร่อะค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพี่ไลเลือกตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สอง คนที่หกครับ
ข้อผ่านไปแล้วถ้าถูกสองข้อนี้ครึ่งทางแล้วนะครับ
นั่นเราได้เงินหมื่นกลับบ้าน
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นข้อต่อไปพี่ไลต้องวางเรื่องให้ดี
ไลจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องออมแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องออมขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
คือเรื่องจังหวัดตรัง

เรื่อง บทสวดพาหุงมหากา
เรื่องฟุตบอลค่ะ
ทำไมถึงเลือกฟุตบอลครับ
คิดว่าน้องออมน่าจะชอบน่าจะตอบได้ค่ะ

ขอเชิญน้องออมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ชอบใครเป็นพิเศษไหมนักเตะไทยเรา
แล้วถ้าเป็นสโมสรล่ะฮะสโมสรหนูชอบสโมสรอะไร
บุรีรัมย์ ครับ บุรีรัมย์
เดี๋ยวก่อนตรังก็มีนะ
เรารู้ไหมว่าตรังเราก็มี เอฟ ซี นะ มีไหม มี รู้รู้ มีแต่ว่า
แล้วทราบไหมครับว่าจริงแล้วเนี่ย
ตราสัญลักษณ์ของทีมเนี่ย
แต่ละทีมเขาก็จะมีตราสัญลักษณ์ของเขาใช่ไหมฮะ ครับ
ตราสัญลักษณ์ของทีมเนี่ยมีสัตว์ชนิดใดอยู่
หนูเคยสังเกตไหม เอาของตรังสโมสรตรัง หมายถึงทีมอะไร
เป็นปลาพยูน ปลาพยูน เออ เออ
เอาล่ะสิ่งที่พี่เอจะถามต่อไปนี้นะครับ
ก็เกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ของทีมตรังเอฟซีนี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เข็มนาฬิกาชี้ไปที่เวลาใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้านาฬิกากับหกนาฬิกา
ตัวเลือกที่สองหกนาฬิกากับเจ็ดนาฬิกา
ตัวเลือกที่สาม แปดนาฬิกากับเก้านาฬิกา
ตัวเลือกที่สี่ เก้านาฬิกากับสิบนาฬิกา
ผมเคยเห็นตราสโมสรตรังครับ

ซึ่งนาฬิกานี่ เคยเห็นแต่ไม่แน่ใจว่า จะชี้ไปตรงเลขอะไร

ถ้าพร้อมแล้วน้องออมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สาม แปดนาฬิกากับเก้านาฬิกาครับ
ข้อผ่านไปข้อที่สามก็มีผลต่อครอบครัว
ออมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ยายคล้อยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ยายคล้อยขึ้นมาตอบครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดตรัง
และเรื่องบทสวดพาหุงมหากา

ทำไมเลือกบทสวดพาหุงให้ยายอะ
ยายเป็นคนที่แบบสวดมนต์อยู่เป็นประจำครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญยายคล้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายคลอยต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะฮะว่าต้องขอนั่งเก้าอี้เนาะ
ยายชอบสวดมนต์เหรอครับ

ส่วนใหญ่สวดก่อนนอนเหรอครับยาย

บทอะไรที่ยายชอบสวดมากที่สุดนะครับ

แต่นี่บทสวดพาหุงเนี่ยฮะพาหุงมหากาเนี่ย
แต่ละวักแต่ละบทเนี่ยก็จะมีความหมาย
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ในคำแปลด้วยแล้วเนี่ยนะครับ
จะทำให้เราได้รู้ของอนิสงฆ์และได้รู้ถึงอนุภาพของบทสวดเป็นอย่างดีด้วย

เพราะฉะนั้นหลานเลือกให้แล้วในเรื่องบทสวดพาหุงมหากา
ฟังให้ดีนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มัตตภูตัง ทาวะคิจักกมัสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังครานิ
บทสวดพาหุงมหากาบทนี้ ใช้ปราบมารประเภทใด
ตัวเลือกที่หนึ่งปราบเจ้าช้างด้วยเมตตาธรรม
ตัวเลือกที่สองปราบยักษ์ด้วยขันติธรรม
ตัวเลือกที่สามปราบมารด้วยทานบารมี
ตัวเลือกที่สี่ปราบมหาโจรด้วยอิทธิฤทธิ์
ปกติยายก็สวดปาหุงทุกวันค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคุณยายจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งปราบเจ้าช้างด้วยเมตตาธรรมครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่เหลียงจากจังหวัดตรังนะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
จะคว้าทุนนี้ไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาทำมาหากินได้หรือไม่กับเกมต่อชีวิตครับ
นาฬิกาชี้ไปที่เวลาใด

ซึ่งเป็นคำตอบที่